มันเป็นเหมือน เอ่อความเก่งที่เราเราคิดไปเอง

เดี๋ยวแมตช์แมตช์ต่อไปเนี่ยจะให้เราลงเล่นในในเกมลีกนะ
ผมอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราเล่นได้
เรามีศักยภาพพอที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ทำประวัติศาสตร์ใน

ผมก็ได้ไปเตะไปเตะเล่น
เขาเรียกว่าหลังหลังกูโบครับ

ก็เตะเล่นมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งครับทางชุมชนเขาได้เหมือนจัดการแข่งขัน
เพื่อคัดหาตัวแทนเขตไปแข่งระดับระดับกรุงเทพครับ
แล้วก็ไปแข่งกันที่ใต้ทางด่วนครับ

เราก็เลยเหมือนแบบคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบของเราครับ
แล้วก็มีโค้ชโค้ชจากทางโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับ
ได้เห็นพวกผมสี่คนมาถามว่าแบบสนใจจะไปเรียนโรงเรียนนี้ไหมอะไรเงี้ยครับไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดเลยครับ ตอบว่าไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดเราคัดติดครับมันจะได้ทุนทุนเรียนฟรีครับ
แล้วก็พวกผมตอนนั้นก็อยากที่จะ อยากเข้าโรงเรียนที่แบบมีโควต้านักกีฬาอะไรอยู่แล้วครับ
ผมย้ายมาราชวินิตบางเขนแรกๆครับ
ก็คือต้องตื่นวิ่งทุกเช้าตีห้าห้าสิบเงี้ยต้องมารวมที่สนามแล้วครับ
แล้วก็มาวิ่งทุกเช้าวิ่งเช้าเสร็จก็ต้องรีบไปอาบน้ำ

ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมันมันหนักมากๆครับ
เพราะว่าผมตอนอยู่วัดเบญนะครับก็คือแบบชิลๆครับ
ไปโรงเรียนแล้วก็รอซ้อมบอลตอนตอนเลิกเรียนอย่างเดียว
อันนี้ต้องซ้อมเช้าด้วยแล้วไปเรียนด้วยมาซ้อมเย็นด้วย
แล้วก็เข้านอนให้เป็นเวลาแล้วมันมันคือมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่คือช่วงเวลาแรกๆมันผมคิดว่ามันหนักมากๆครับ
ก็มันเป็นเหมือนจังหวะชีวิต
ช่วงนั้นเขาถ่ายเลือดใหม่ครับ
แล้วก็เอาผู้เล่นที่มีแวว สามสิบ คนครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับได้ได้ถูกเรียกเข้าไปคัดกัน
แล้วก็ได้มีโอกาสติดหนึ่งในในสิบสี่ครับ

แล้วก็รู้สึกแบบพูดไม่ถูกครับ

ทำให้ผมได้แบบพัฒนาต่อยอดไปในระดับ

ก็แมตช์ที่ประทับใจระดับทีมชาติครับ
ก็เป็นแมตช์แรกในการแข่งขันระดับชาติ

แล้วก็เป็นเหมือนเหมือนฝันของเราครับ
ซึ่งได้ร้องเพลงชาติต่อหน้าแฟนๆฟุตซอลชาวไทย

แล้วก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ

ก็มีมีนะครับมีแบบว่ากล้าๆกลัวๆมากกว่าครับ
มันเป็นเหมือน เอ่อความเก่งที่เราเราคิดไปเอง
แล้วเราเราแบบว่าเหมือนเราแบกรับความกดดันในระดับชาติ
จริงมันก็คือเราลงไปเล่นในระดับนั้นแล้ว
เราต้องต้องลืมมันไปแล้วเราก็ต้องทำทำยังไงก็ได้

แล้วก็เหมือนพี่สตาฟทุกคนครับเขาก็เขาก็จะบอกเลยครับว่า
แบบเราเป็นความหวังของชาตินะ
เราอย่าทำให้ แฟนๆบอลฟุตซอลชาวไทยผิดหวังนะ
เราต้องเล่นให้เต็มที่เขาก็ได้พูดทำให้เราแบบ
บางทีมันก็เออเป็นการคลายความกดดันออกมาได้ครับ
สโมสรชลบุรีก็ได้ติดต่อผมเข้ามา
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าสโมสรนี้เป็นสโมสรที่ ที่แบบมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน
เคยได้แชมป์ฟุตซอลลีกอย่างแบบหลายสมัย
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญได้เล่นถ้วย
อินเตอร์คอนฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลก
ผมก็แบบใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นนะครับ
แต่ก็เกิดสถานการณ์โควิดก่อน

ก็เป็นทีมที่มีรุ่นพี่ในทีมชาติอยู่เยอะ

หรือเล่นกับรุ่นพี่ที่เราเคยเล่นด้วยอะไรเงี้ย
มันจะทำให้แบบเราปรับตัวง่ายขึ้นไปอีกเท่านึงอะไรเงี้ยครับก็คือ

ไปในแนวทางเดียวกันกับโค้ชอะไรเงี้ยครับ

ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย

เพื่อกลับมาพัฒนาต่อยอดในนามทีมชาตินะครับ
ผมก็ไปไปฝึกสองอาทิตย์ครับ
แล้วผมก็เหมือนแบบซ้อมดี

จะให้เราลงเล่นในใน
ผมอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่
ซึ่งผมไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงครับ

การเล่นฟุตซอลของเขาการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของเรา

ได้เจออะไรใหม่ๆครับทำให้แบบความคิดเราเปลี่ยน

แล้วก็ระบบการเล่นสรีระอะไรอย่างเงี้ยครับ

ต้องปรับตัวเยอะครับทั้งเรื่องอาหารการกิน

ๆ อะไรที่แบบไม่ค่อยยอมรับเราเท่าไหร่ในตอนแรก
แล้วตอนนั้นผมก็เด็กด้วยครับ สิบเก้า ปี

เจอพวกยุโรปพวก big name อะไร
มันก็เห็นเราเป็นเด็กเรา
เขาก็แบบใส่เราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ

มันก็เป็นทุกที่อะผมคิดว่าพวกยุโรปมอง

เอเชียของเราอย่างเงี้ยครับก็เขาก็จะแบบ
เราต้องพยายามแสดงให้เขาเห็นนะครับว่า

ผมแบบว่ามันไม่ส่งบอลให้อะถ้าเกิด
วันใดวันหนึ่งที่ส่งมาเราต้องทำให้ได้
ต้องทำให้เขายอมรับให้ได้ผมก็มองมอง

เป็นแรงผลักดันให้เรา
พอเราทำได้แล้วเขาก็จะแบบว่าเออเข้ามาแบบ

Prevention หรือการซ้อมความสามารถ

ผมก็ไม่ค่อยรู้จักก็ไปแบบไปเห็นที่นู่นนะครับ

คือเขาก็รู้ว่าเราไม่เคยเขาก็จะพยายามมา
เข้ามาสอนเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมแบบ
ได้ความคิดตรงนั้นเอามาปรับใช้ในไทย

ก็เอามาเอามาปรับใช้ครับเพราะว่า

จะมีบราซิลอาร์เจนตินาอะไรอย่างเงี้ยครับ

อยู่กับคนที่เก่งๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาปรับใช้

มันก็ เหมือนเป็นการ

เราอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเป็นความมุ่งมั่น

เราเล่นได้เรามีศักยภาพพอ
ที่จะเล่นอะไรเงี้ยครับ

ให้เราเลือกเลือกใช้ในสนามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ

แบบเอามาเลือกใช้ในสนามมากขึ้นครับ
ก็ผมก็เล่นแมตช์แมตช์เป็นทางการ

เพราะว่าผม ลงเล่นเป็นแมตช์แรกแล้วก็ทำประตูได้

ประวัติศาสตร์ในฟุตซอล

ผมก็แบบอย่างน้อยมันก็

มันก็ทำให้เราแบบยิ่งยิ่งแบบ

อยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองในระดับ
ลีกที่แบบใหญ่กว่าลีกไทยลีกยุโรป

ผมก็อยากจะไปพิสูจน์ตัวเองว่า
เหมือนเป็นฝันของผมอะครับว่าผมอยากจะไปลุยตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ

ผมก็จะจะไปลองไปลุยดูครับ

นานๆที่สุดจนกว่าเขาจะไม่เรียกตัวผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็อยากจะเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติต่อไป
แล้วก็อยากจะพาทีมชาติคว้าแชมป์ในระดับเอเชีย

จริงๆลีกยุโรปมันก็มี

ที่แบบว่าผมผมศึกษาคอยดูเกมตลอดครับ

ก็จะมารวมอยู่ลีกนั้นนั้นเยอะครับ
แล้วก็เป็นลีกที่แบบมาตรฐานดีที่สุด

ผมก็อยากไปลองครับว่าได้หรือไม่ได้ครับ

แต่ผมมั่นใจว่าเล่นในลีกนั้นได้อะไร

สวัสดีครับ